ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงในสัปดาห์หน้า
ทางสบคแล้วก็หน่วยงานต่าง
น่าจะมีการร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการ

ถูกต้องอันนี้รอคอยเลยว่าสิบเจ็ดพฤษภาคมจะเปิดได้ไหม
แล้วเปิดได้ธุรกิจนั้นจะมีอะไรบ้าง
จากที่ลุ้นกันว่าพวกห้างสรรพสินค้าร้านต่าง
แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าแล้วก็

ว่าเฟสหนึ่งที่เปิดไป มันเป็นยังไง

มีใครยังคงละเมิดกฎแหกกฎไม่ปฏิบัติตามคำสั่งคำแนะนำอยู่หรือเปล่า
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองก็เตือนนะคะผู้ที่ไปใช้บริการสวนสาธารณะ
ถ้าหากว่าไม่ทำตามข้อกำหนดเนี่ยก็อาจจะไม่เปิดให้บริการก็ได้

ทั้งสบคพูดถึงแล้วก็ทั้งผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองก็พูดถึงเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบ
กรุงเทพมหานครก็ได้มีการประชุมแล้วก็รับทราบผลการตรวจสถานประกอบการนะคะ
หลังจากที่ทางสวบคนั้นมีมาตรการผ่อนปลน
โดยกำชับให้ทางสำนักเทศกิจสำนักงานเขต
ประสานกับสถานีตำรวจนครบานในพื้นที่ต่างของกรุงเทพ
แจ้งเตือนและขอความร่วมมือให้สถานประกอบการต่าง
ปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด
หลังพบว่ายังค่ะยังมีผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามด้วย
โดยเห็นว่าถ้าหากเตือนแล้วไม่ได้ผลไม่ทำตาม
จำเป็นจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ก็คืออาจจะเอาผิดหรือไม่ให้เปิดหรือปิดก็แล้วแต่
นะฮะก็ที่อนุญาตไปแล้ว
ทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครจะเป็นแปดกลุ่มกิจการ
นะฮะตัดผมร้านอาหารต่างเหล่านี้นะฮะ
เช่นเดียวกับการเข้ามาใช้บริการสวนสาธารณะของกรุงเทพนะคะ
ซึ่งถ้ายังพบว่าประชาชนบางส่วน
ถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยระหว่างที่อยู่ในสวน
ไม่เว้นระยะห่างในการนั่งพักผ่อนนะคะ
บางส่วนยังมีการจับกลุ่มพูดคุยกันรับประทานอาหารกัน
บางส่วนใช้อุปกรณ์ออกกำลังกาย
แม้ว่าจะมีการปิดกั้นพื้นที่ก็ตามเนี่ย
ถ้าหากว่าเห็นว่าทำไม่ถูกกฎกติกา
ก็คงจะต้องมีมาตรการต่อไป
โดยที่ประชุมก็เห็นว่าหลายคนยังคงเพิกเฉย
ไม่ทำตามข้อกำหนดของมาตรการผ่อนปลน

จำเป็นจะต้องระงับการเปิดให้บริการสวนสาธารณะ

เมื่อวานนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพนคร

มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็พูดถึงเรื่องของสวนสาธารณะโดยเฉพาะเลยนะ
คือข้อมูลทางการแพทย์ก็ออกมาเหมือนกันนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะวิ่ง

ดังนั้นทางผู้ว่าบอกว่ามันมีความจำเป็น
คือต้องงดสวมหน้ากากอนามัยขณะวิ่ง

ก็ถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะวิ่ง
ก็ต้องรักษาระยะห่างในการวิ่งไม่น้อยกว่า ห้า เมตร

ซึ่งสวนสาธารณะใหญ่สามารถจัดทิศทาง
ให้วิ่งไปในทางเดียวกันแล้วเว้นระยะห่างได้นะครับ
แต่สวนสาธารณะเล็กเนี่ยไม่สามารถจัดแบ่งพื้นที่ได้นะครับ
เขาบอกแล้วก็คนวิ่งก็ต้องแยกไปวิ่งในเส้นทางที่จัดให้
ออกกำลังกายอื่นก็ต้องแยกไปในส่วนการออกกำลังกายอื่น

เพราะว่าเกิดสมมุติว่าเกิดการไอจามฝอยละออง
มันจะมีโอกาสมาติดคนที่วิ่งตามหลังได้ง่าย

คุณสืบสกุลเมื่อกี้บอกว่าแนะนำห้าใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างดีเลยสิบเมตร

ต้องมีการจำกัดจำนวนคนที่เข้าสวนสาธารณะด้วยนะครับ
แล้วก็ในเมื่อถ้าสวมใส่หน้ากากอนามัยออกกำลังกาย
มันอาจจะอันตรายก็ต้องใช้วิธีการเว้นระยะห่าง

นะคะรักสุขภาพก็ต้องรักเรื่องของการป้องกันโรคภัยด้วยนะคะ

ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าหลังจากนี้นะคะจะเตรียมสรุปแบบอย่าง
ผู้ที่ประกอบการเป็นผู้ประกอบการ
ปฏิบัติตามมาตรฐานของสาธารณสุข
เพื่อให้ทุกคนช่วยกันทำตามทำแบบนี้อีก
จะได้เกิดความปลอดภัยและความมั่นใจ
แล้วก็ยังบอกว่าขอให้ทุกคนนั้นอดทน

ก็ไม่ทราบว่าจะกินระยะเวลายาวนานเท่าไหร่
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือจะต้องทำให้ประเทศไทยปลอดภัย
แล้วก็ยังพูดถึงมาตรการผ่อนปรนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ

กันนะจ๊ะนะผมคิดว่าภายในระยะเวลาใกล้นี้เขาไม่ได้มีการเปิดอย่างอื่นเพิ่มเติม
นะก็ขอให้ดูสถิติทางด้านสา
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีมีภารกิจนะถึงให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ

เพราะว่านายกรัฐมนตรีไปพบปะและก็หาบรือกับสมาคมธุรกิจโรงแรมไทย
ไปรับฟังปัญหาจากกลุ่มธุรกิจโรงแรมที่เขาได้รับผลกระทบนะฮะ
แล้วก็ภาครัฐจะเตรียมผ่อนปลนให้ธุรกิจโรงแรมกลับมาเปิดให้บริการอย่างไกล
โดยเฉพาะในเฟสสองก็มีการประชุมแล้วก็จะพิจารณากันในสบคชุดใหญ่สัปดาห์หน้า
เพราะเมื่อวานไปรับฟังความคิดเห็นมาจากกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมแล้วนะครับ
เพราะว่านายกรรมตรีเขาก็ได้ โพสต์ข้อมูลนะครับ
โพสต์ข้อมูลในในเฟสในเพจของ
ธรรมเนียบด้วยของนายกด้วยนะครับ
มาดูตัวเลขของผู้ป่วยโควิดในไทยหน่อยแล้วกันนะคะ
เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยใหม่เพิ่มแปดรายค่ะ
จากการค้นหาเชิงรุกในอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
มีจำนวนสามคนมีประวัติสัมผัสผู้ป่วย

โดยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับเชื้อเป็นทอดที่สาม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็พบจากศูนย์กักกันผู้ต้องขัง
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาเป็นจำนวนห้าราย
ซึ่งก็เป็นคนต่างด้าวแล้วก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะ
เป็นผู้ต้องขังของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติม สิบสอง ราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามพัน ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ
ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมห้าสิบห้าศพนะคะ